พูดถึงต้นไม้ดอกไม้บ้างดีกว่า
คุณผู้ชมปุ้ยดอมเคยกินอาหารที่ทำจากดอกไม้ไหม
ดอกไม้พอ ดอกสโหน่เหรอคะ?
ไม่ดอกไม้เลย ดอกแบบ ดอกเฟื่องฟ้าดอกกุหลาบดอก อะไรเงี้ยดอกไม้เลยเหรอไม่เคย

กินได้ผมเคยกินแบบที่เขาเอามาชุบแป้งทอด
ไม่ใช่ดอกไม้ตรงไหนเอาปากกามาวง

สวยสีสดมากพี่
ส้มตำทอดดอกไม้ยำดอกไม้สดสลัดโรสวนดอกไม้
แล้วก็ไอศกรีมกะทิมะพร้าวอินซี

นี่ครับนี่ฮะมีดอกอัญชันนี่นี่ดอกอัญชันม่วง
เมนูเหล่านี้เป็นฝีมือของนางสาวนันทิกาทองคำครับ
เธอเป็นชาวตะบนนางแก้วอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เธอเป็นอดีตพยาบาลครับแต่ด้วยความชอบทำอาหารลาออกเลยนะ
ลาออกมาเปิดร้านสยามบาแลมนะครับ
ซึ่งคิดค้นดัดแปลงอาหารธรรมดาธรรมดาให้เป็นอาหารสีสันสวยงาม
มากด้วยคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็รสชาติอร่อยจนลูกค้าติดใจครับ
เมนูยอดฮิตนั้นหรือก็คือส้มตำทอดดอกไม้
ส้มตำทอดดอกไม้ฮะที่เอาดอกไม้หลายชนิดเมื่อกี้ดอมสงสัยใช่ไหม
เฟื่องฟ้าชะบาเข็มมะละกอสับเอามาชุบแป้งแล้วทอด
สวย โอ้ยทอดเป็นเกี้ยวเลย
แล้วกรอบทอดให้กรอบนะต้องทอดให้กรอบนะครับ

ผมนึกถึงนี่เลยยำผักบุ้งกรอบ

อันนั้นอะไรอะ เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด
มีสวรส มีสวรสเอามาตัดรส โอ้โหนี่นี่นี่

อีกเมนูยอดฮิตคืออันนี้ครับปุ้ย

สำหรับสุภาพสตรีรักสุขภาพ

บางเหนียว ความนิ่มความนุ่ม

กุ้งลวกต้นอ่อนทานตะวัน

หน้าตาดีเหมือนดิฉันเลยอะ
พี่เบิร์ตอ่านข่าวต่อ เออมันสตันเลยคุณผู้ชมโทษทีนะฮะแล้ว

รับประทานเคียงกับถั่วธัญพืช

ใครชอบน้ำสลัดครีมโฮมเมดก็ได้
นอกจากนี้ยังมีเมนูเพื่อสุขภาพที่น่าสนใจอื่นอีก
เช่นยำดอกไม้สด

ครอบครัว คนรักสุขภาพ ซึ่งจะรับลูกค้าเฉพาะโทรจองล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ
คือร้านมันอยู่ในบ้านพี่เขาร้านอยู่ในบ้านพี่เขา
ในตะบนนางแก้วอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเนี่ย
แล้วเปิดอังคารถึงอาทิตย์นะอังคารถึงอาทิตย์วันจันทร์หยุดพักใช้ตังค์วันหนึ่ง
เปิด สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น สำหรับท่านที่สนใจนะครับโทรไปสอบถามไปจองได้ ค่ะ
โทรไปที่เบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอแคปไว้นะแคปไว้นะไปราชบุรีต้องไปแวะนะ
เหมาะกับพี่ปุ้ยมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ดอกเยอะมาก ดอกไม้เยอะมาก ใช่ค่ะ แหม